อะหิวแล้วเดี๋ยวพักความหิวกันแป๊บนึงดีกว่านะครับ
ไปดูเรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้กัน
กับการรวมกลุ่มกันนะคะของแม่บ้านที่มาทำผ้ามัดย้อมในจังหวัดพังงา
เขาใช้ธรรมชาติในการมัดย้อมออกมา

เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ
ที่บ้านสามช่องเหนือตำบลกะไหลอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
เป็นหมู่บ้านของชาวไทยมุสลิมค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็จะประกอบอาชีพการทำประมงพื้นบ้าน
แต่ว่าปัจจุบันได้รวมกลุ่มการหันมาทำอาชีพเสริม
ด้วยการทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติเปลือกไม้นั่นเอง

คือหาได้ภายในชุมชนนี่แหละค่ะวัสดุต่างนะคะ
ซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น
สามารถสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิก
และคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีเลย
ชาวบ้านจึงต้องการอนุรักษ์การทำผ้ามัดย้อมเอาไว้
แล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้กับครอบครัว
ในเวลาที่ว่างจากการประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน เป็นอาชีพเสริมได้ดีเลยทีเดียว สำหรับการทำผ้ามัดย้อมนะคะทางชาวบ้านเขาได้นำเปลือกไม้แสมกับไม้โปรงแดงเนี่ยนะคะที่ ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน มาเป็น วัตถุดิบหลักเห็นไหม นี่คือหน้าตาของเปลือกไม้ที่จะสามารถนำมาทำเป็นผ้า อ๋อแบบนี้นี่เอง ครับ อืมอ๋อ นี่ไงนี่ไงครับ
มได้นะคะเปลือกไม้เหล่านี้จะให้สีอมแดงแดง
ดำๆคุณผู้ชมนะคะก็เลยนิยมนำมาทำผ้ามัดย้อมกันมากตั้งแต่ในสมัยโบราณแบบดั้งเดิมกันมาแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพังงาในพื้นที่นี้ก็อยู่แถวป่าชายเลนอยู่แล้ว คือมันเป็นวัตถุดิบวัสดุที่หาได้ตามธรรมชาติ อ่าฮะ
ราคาต้นทุนมันก็เลยถูก ถูกต้อง

นำเปลือกไม้สมไม้ปรงแดงมาต้มประมาณครึ่งชั่วโมง
จากนั้นนำผ้ามาต้มอีกยี่สิบนาที
และนำไปแช่น้ำปูนน้ำเกลือ
แล้วก็นำไปแช่น้ำเปล่าก่อนที่จะนำไปตากแดด

อันนี้จริงเป็นความรู้ที่ดิฉันฉลาดมาก

นอกจากนี้นะคะนักท่องเที่ยวที่มาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์
ก็สามารถมีส่วนร่วมกับคนในชุมชนเนี่ย
ด้วยการทำผ้ามัดย้อมของตัวเอง

ทำให้สมาชิกมีรายได้กับครัวเรือนเดือนละ สองถึงสามพัน บาทเลยนะคุณผู้ชม
โดยชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพประมงแล้วก็กรีดยางพารานี่แหละค่ะ
หลังจากว่างก็จะมาทำผ้ามัดย้อมเป็นอาชีพเสริมขายให้กับนักท่องเที่ยวที่
เดินทางมาพักผ่อนมาท่องเที่ยว

ใช่ถูกต้องคือดิฉันเคยทำผ้ามัดย้อม

คือจริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
แต่ว่ามันก็จะออกมาเป็นเอกลักษณ์ไงคุณ
บางทีเรามองเนี่ยเราก็อาจจะจับตรงนั้น

แล้วก็หนังยางมัดบ้างเชือกมัดบ้าง

บางทีน้ำมันก็ซึมไงเราทำไม่เป็น

เขาก็จะมีพวกแม่บ้านชาวบ้านที่ให้ความรู้เนี่ยเห็น

ว่าถ้ามัดแบบนี้มันจะออกมาเป็นลายยังไง

นะว่าจะมัดแล้วลายออกมาต่อกันสวยงามแบบนี้
ครับผมนี่แหละค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะได้ภาพสวยนะคะ

นักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างนี้บางคนเขาชื่นชอบนะ

เพราะว่าได้เรียนรู้ได้สัมผัสกับวิถีชีวิต
ที่เป็นธรรมชาติของชาวประมงแถวนั้นเลย
นี่แหละน้องใบตองเขาชอบเวลาไปเที่ยวเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งกลับคืนสู่ธรรมชาติน้องเขาไปบ่อย

สุดท้ายธรรมชาติธรรมชาติก็ส่งน้องใบตองคืนกลับมาหาเรา